แน่นอนนะครับต้องพยายามตั้งเกมรับให้ดีนะครับทางด้านอาร์จิซิรา
อุ้ยนิดเดียวครับ ก้มหลบเกือบไม่ทันนะครับทาเร็กฮาราบี้
กะน้ำหนักผิดพลาดไปหน่อยครับ
เกิดอะไร ขึ้นครับ โอ้โหไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

น่าจะมีเหตุความวุ่นวายบริเวณด้านนอกสนามครับตอนนี้
นักกีฬาตอนนี้วิ่งไปหมดเลยนะครับผู้ตัดสินเนี่ย
มองไปที่บนเพดานนะครับ เพดานถล่มหรือเปล่า เรายังไม่แน่ใจนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่นะครับ

ว่าแผ่นดินไหวนะครับที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมานะครับ